หนึ่งเหตุการณ์ใหญ่คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์
ที่เป็นเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์ถลายออกนอกรันเวย์
ทีนี้เนี่ยยังดีหน่อยคือทุกคนบนเครื่องเนี่ยปลอดภัยคุณผู้ชมฮะ
แต่สิ่งที่ตามมาคือผู้โดยสารเองนี่แหละ
คลิปไว้อัดคลิปไว้แล้วเขาก็บ่นว่าเฮ้ย
ทำไมเขาต้องติดอยู่ในเครื่องนานเป็นชั่วโมงเลยอะ
ไปดูคลิปตอนที่ผู้โดยสารอัดไว้หน่อยฮะ
ผมไม่งดครับผมจะถ่ายครับ ผมไม่งดแล้วครับ ค่อยๆนั่งรถสไลด์นะคะ ขอค่อยๆนั่งรถสไลด์นะคะ โอเค จับมือผมได้ครับจับมือผมดันได้ครับ อ่า หนึ่งสองสาม นี่นะครับสายการบินนกแอร์นะครับ พวกผมเป็นอย่างนี้นะครับ
ดูนะครับชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ
ถ้าไฟไหม้ไหม้ข้างบนนะครับตายยกลำนะพี่น้องครับ
โอ้โห นี่แหละครับความอัดอั้นตันใจของผู้โดยสารท่านหนึ่ง
จากเที่ยวบินดีดีหนึ่งศูนย์แปดของสายการบินนกแอร์
เส้นทางกรุงเทพเชียงรายถ่ายไว้หลังเกิดอุบัติเหตุ
ลำนี้มันถลายออกนอกรันเวย์ตอนสามทุ่มวันเสาร์ที่ผ่านมาสามสิบกรกฎาคม
บนเครื่องมีหนึ่งร้อยหกสิบสี่คนที่เป็นผู้โดยสารนะคุณผู้ชม
เขาก็ติดอยู่ในความมืดเห็นไหมบางคนก็ต้องใช้แสงจากมือถือเอา
ติดอยู่ในนั้นนานเกินหนึ่งชั่วโมงครับ
บางคนหายใจไม่ออกต้องเอาไอ้พวกกระดาษมาพัดพัดพัด ร้อนด้วยหายใจก็ไม่ออกด้วย เออนึกออกเลย
ส่วนลูกเรือจะมีท่อนหนึ่งนะคุณผู้ชมลูกเรือเนี่ยบอกผู้โดยสารว่าเออให้งดถ่ายภาพนะคะ
ให้นั่งอยู่กับที่แต่ว่าผู้โดยสารคนนั้นก็บอกผมไม่หยุดผมยังจะถ่ายต่อไป
หลายคนไม่พอใจครับผู้โดยสารหลายคนไม่พอใจ
จากนั้นเนี่ยก็มีการลำเลียงผู้โดยสารให้สไลด์ตัวออกมาลงมาจากตัวเครื่อง
การช่วยเหลือเนี่ย เขาบอกว่าเป็นไปอย่างล่าช้าผู้โดยสารก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
หลังช่วยเหลือผู้โดยสารทุกคนออกมาจากเครื่องแล้วทางสายการบินประกาศว่าให้ผู้โดยสารทุกคน มารับกระเป๋าสัมภาระในวันถัดไป
ก็คือเมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โอ้โหยิ่งทำให้หลายคนยิ่งไม่พอใจใหญ่เลย ค่ะ
เพราะว่ามันเสียเวลาครับเสียเวลาระหว่างรอการช่วยเหลือต้องมาเสียเวลามารับกระเป๋าในอีกวันถัดมาอีก
ในช่วงบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้ ผู้อำนวยการท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายที่เป็นสนามบินที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อผิดพลาดครับ
เดี๋ยวพอแล้วเสร็จเนี่ยก็จะนำสัมภาระของผู้โดยสารที่ติดค้างค่อยๆลำเลียงส่ง
คืนให้กับผู้โดยสารนี่เป็นตอนที่ผู้โดยสารเนี่ยลงมาแล้ว
เผชิญหน้ากับคนที่เป็นลูกเรือครับ หลังจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
จะเข้าสู่ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายเครื่องบินเดี๋ยวต้องใช้เวลาสักสามวัน
ก็ทางท่าอากาศยานเนี่ยจำเป็นจะต้องปิดทางวิ่งของเครื่องบินไปอีกสามวัน
ก็คือนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพุธที่สามสิงหาครับ
อ้าวแล้วคนที่จองตั๋วไว้ล่วงหน้าทำยังไง ทางท่าอากาศยานครับ อ่า
ได้เตรียมรถรับส่งให้ผู้โดยสารเนี่ยไปขึ้นเครื่องที่สนามบินเชียงใหม่
รวมไปถึงผู้โดยสารที่จะมาลงที่เชียงรายเนี่ยทุกสายการบินนะคุณผู้ชม
เปลี่ยนปลายทางครับให้มาลงเชียงใหม่แทนหมดเลย
ทุกสายการบินเขาก็จะมีนี่นะรถรับผู้โดยสารจากเชียงใหม่ครับ
ไปส่งที่เชียงรายตลอดทั้งสามวันเลย คือตลอดจันทร์ถึงพุธนี้
จะไปส่งที่เชียงใหม่แทนนะฮะ ทางผู้บริหารนกแอร์ครับ
ชี้แจงถึงกระบวนการเยียวยาด้วยคือตอนนี้เนี่ยทางสายการบินอยู่ระหว่างพิจารณา
แล้วเดี๋ยวผู้บริหารระดับสูงจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะ ส่วนประเด็นที่ว่าในแถลงการนะคุณผู้ชมฮะ
แถลงการของสายการบินเขาบอกว่า มีการช่วยเหลือผู้โดยสาร
มีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารทั้งเอาน้ำเอาอาหารเครื่องดื่มมาให้
มาให้กับผู้โดยสารแล้วแต่ผู้โดยสารแย้งไง
บอกไม่เห็นจะมีเลย ไม่เห็นจะมีเลยนะ อ๋อ
แต่ทางผู้บริหารนกแอร์ยืนยันว่ามีครับ
ให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารไปแล้วอันนี้เป็นการชี้แจงของสายการบิน
อืม เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรดอม เพจนี้เนี่ย
เขาก็เลยให้ความเห็นคุณผู้ชมจดจำคำว่าเก้าสิบวินาทีไว้
ตัวเลขนี้มันคืออะไร นาทีนาทีครึ่ง
ที่เขาให้ธงแดงเราอะ เขากำหนดไว้ว่านี่แหละคือระยะเวลาที่ควรจะต้องอพยพผู้โดยสารออกจากเครื่อง
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินฮะ เออ เอาทำไมคืออย่างนี้คุณผู้ชม
มีเหตุไฟไหม้บนเครื่องถือว่าเป็นเหตุฉุกเฉินเขาจับเวลาดูว่าต้องใช้เวลาอพยพผู้โดยสารออกจากเครื่อง
ภายในเวลาเท่าไหร่ดีเพื่อจะได้ปลอดภัยทั้งหมด
ตอนแรกเนี่ยเขากำหนดไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีแล้วนะ สอง นาที ค่ะ เออ
แต่ทีนี้มันจะมีเหตุที่ว่าผู้โดยสารเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนไฟคลอก

เขาก็เลยลดระยะเวลาจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเหลือ เก้าสิบ วินาที เก้าสิบวินาที
เขากำหนดว่าระยะเวลานี้แหละลูกเรือต้องช่วยกันรวมไปถึงผู้โดยสารเอง ค่ะ
ต้องให้ความร่วมมือด้วย ให้ความร่วมมือในการ ลำเลียงตัวเองออกมาจาก เครื่องบินออกมาให้ได้ภายใน เก้าสิบ วินาทีไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าไม่โดนไฟคลอกค่ะ อืม

เวลาที่พวกคุณให้ผมปฏิบัติตามน่ะไอ้นี่จะหล่นลงมาช่วยเหลือตัวเองก่อน
แล้วช่วยเหลือคนข้างอะไรพวกนี้นะผู้โดยสารเขาทำแล้วนะ
แต่มาตรการการช่วยเหลือต่อจากนั้นน่ะทำไมช้าเขาถามเขาถามมา
ในตัวเครื่องบินเนี่ยนั้นในเครื่องยนต์เนี่ย
ทุกอย่างมันสามารถเกิดการขัดข้องได้ตลอดเวลา
มันเกิดการเสียดสีหมายความว่าอะไรค่ะ

ประกายไฟหมายความว่าอาจจะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้

ดังนั้นคนที่อยู่บนเครื่อง
ไม่มีเหตุผลจะต้องอยู่บนเครื่องนานเลย

วันนี้ผมว่ากระทรวงคมนาคมตั้งโต๊ะแถลงข่าวดีกว่า
รวมสองเรื่องเลยไอ้พระรามสองด้วยแล้วก็ไอ้เครื่องบินด้วย

ความปลอดภัยของประชาชนทั้งนั้นเลย
รู้สึกขนลุกเลยอะดูสองข่าวเนี่ย